คุณตาท่านหนึ่งอายุเก้าสิบปีแล้ว

แล้วญาติพี่น้องลูกหลานบอกแกเคยตายแล้วฟื้นมาสองรอบ

ปกติจะเจอแต่แบบไม่กินใช่ไหม

ครอบครัวก็เลยร้อนใจนะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
มีวิญญาณมาแอบแฝงอยู่ในร่างของคุณตาหรือเปล่า

เขาอยากให้หมอปลาเนี่ยหมอปลามือปราบสัมภเวสีเข้ามาช่วยดูคุณตาให้หน่อย
บ้านอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็นำร่องไปก่อนเลยนะครับ

คุณไกด์ธนกรนะครับ
คุณตาก็จะชอบ เอะอะโวยวายตอนช่วงกลางคืนหน่อยนะครับ
น้ำเหลืองน้ำหนองไหลตามร่างกาย
อันนี้ลูกหลานเขาบอกนะส่วนมากจะไหลหนักในวันโกนวันพระ
ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านี่คุณตานะฮะ
คือคุณตายังขยับร่างกายได้เล็กน้อยนะลูกสาวก็ทำข้าวต้มกุ้งมาถ้วยหนึ่ง
คือคุณไกด์ธนกรบอกนี่ปกติเก้าสิบนอนสู้ผอมติดเตียงเนี่ยจะไม่ค่อยกินอะไรนะ
นี่ตาแกกินไวมากดูสิฮะขออนุญาตเบลอภาพไว้หน่อยแต่จะเห็นปากแกแบบขยับปุบปับปุบปับเห็นไหมฮะ
แต่อย่าป้อนเร็วนะคะอันตรายเดี๋ยวแกกลืนไม่ทันเดี๋ยวติดคงติดคอ
อันตรายนะ นี่เห็นไหมแกเคี้ยวใหญ่เลยนะฮะ
ลูกสาวบอกว่าเมื่อช่วงกุมภาพันธ์ปีที่แล้วปีหกห้าพ่อป่วยติดโควิด
พออยู่บ้านแล้วตอนนั้นยังไม่ได้ป่วยติดเตียงนะฮะ
พอกลับมาจากโควิดเนี่ยล้มป่วยทีนี้นอนติดเตียงนะครับ
เดือนต่อมาพ่อตาย

ตายเสียชีวิตเลยคือนิ่งไปเลยไม่หายใจ หมอจากถูก
ฮะหมอจากโรงพยาบาลเนี่ยมาตรวจ
มาจับชีพจรบอกพ่อตายแล้ว
ลูกก็เตรียมจัดงานศพฮะ
ระหว่างนั้นอยู่ดีพ่อฟื้นขึ้นมาหายใจขึ้นมาฮะ
ลูกหลานตกใจ นี่

รอบสองฮะ แล้วก็ฟื้นขึ้นมาอีก
แต่ฟื้นมาครั้งนี้เนี่ยแปลกกว่าเดิม

แล้วบางทีมีเศษเนื้อติดมาด้วย
มีน้ำเหลืองไหลออกมาตามผิวหนังโดยเฉพาะวันโกนวันพระ
ร่างกายจะบวมเป่งมีกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง
ขอกินอาหารอย่างเดียวกินยังไงไม่รู้จักอิ่ม
แล้วชอบเอะอะโวยวายช่วงกลางคืน
ซึ่งคุณตาเนี่ยแกเคยพูดให้ลูกหลานฟัง
บอกแกชื่อนรงอายุเจ็ดสิบบ้านอยู่กรุงเทพ
ที่มาอยู่ที่นี่เพราะว่าบ้านมันใหญ่โตดีเหลือเกิน
มีของให้กินอิ่มไม่อยากกลับไปอยู่บ้านหลังเดิม
บ้านหลังเดิมมันหลังเล็กไม่ค่อยได้กินอะไร
ก็เลยเชื่อว่ามีวิญญาณคนชื่อนรงเนี่ยมาสิ่งร่างพ่ออยู่หรือเปล่า
พอรู้ว่าเป็นโควิดก็ด้วยที่ว่าเป็นคนแก่
ทางเจ้าที่อนามัยเขาก็เลยมาเอาไปโรงพยาบาล
แล้วเขาบอกว่าเจ๊เตี๋ยอ่อนลงเรื่อยนะ
ที่อ่อนลงเรื่อยๆจนกระทั่งแบบว่า
นิ่งลงไปเฉยน้องเขาก็ยักหน้า
แล้วทุกคนก็โอเคเข้าใจรู้แล้วว่าเขาพยักหน้าคืออะไร
เหมือนแกค่อยคืนสติ
เริ่มหายใจแผ่วขึ้นมาแล้วเริ่มปลือตาขึ้นมา
รอบแรก รอบแรกปกติ ฟื้นมาปกติค่ะ
มีรอบสองที่ไม่ปกติ เริ่ม เริ่มจำใครเขาไม่ได้ พอรอบสองเริ่มฟื้นขึ้นมาจากรอบที่สอง เริ่มจำใครไม่ค่อย
แต่อึแต่อึสีดำกลิ่นเน่ามีมานานแล้ว

ก็อยากให้หมอปลามาช่วยดูให้นะฮะ
คุณไกด์ธนากรก็เอาคลิปส่งไปให้หมอปลาดู
หมอปลาบอกโอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องสืบ
เห็นคลิปแล้วล้านเปอร์เซ็นต์ ตาแกตายไปแล้ว
เอาลองฟังหน่อยนะฮะ หลายคนเอาง่ายเกือบล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ เวลาสิ้นลมไปแล้วเนี่ยเวลาฟื้นเนี่ย ก็จะ
เป็นพฤติกรรมของอีกคนคนหนึ่ง และพฤติกรรมที่ให้เห็นเนี่ย ก็จะไม่ใช่คนคนนั้นที่เคยเป็นฮะ ซึ่งมัน
เป็นไปได้สูงมากครับว่าจะมีวิญญาณหรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมาแฝงในร่างนั้นก็เลยทำให้
พฤติกรรมเปลี่ยน ส่วนตัวผมว่ายังไม่ลงสัมผัส แต่ผมเชื่อก่อนเลยว่าเคสเนี้ย ต้องมี สัมภเวสีเข้าไปอยู่ในตัวพ่อเขา
จะไปพิสูจน์แล้วก็จะไปปลดปล่อยสิ่งลี้ลับ
ยงวิญญาณต่างที่อยู่ในร่างคุณตาให้
พอจะคาดเดาถูกไหมจะเกิดอะไรขึ้น